เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าคนที่ตั้งใจเนี่ยทำไมเขาทำแบบนี้

ค่ะ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจ

มาตรา ห้าสิบเก้า ผมรู้แล้ว เนี่ยตั้งใจ
นายปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่เขตบางนา
ก็ฉีกชัดเจนอะก็ออกมาจากที่เขาคูหาให้กากบาทเนี่ย
ก็ฉีกเลยต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยแล้วก็ตะโกนเจตนารมณ์ด้วยนะคะ
ก็ถูกคุมตัวไปสถานีตำรวจบางนา
นายปิยรัฐเขียนแถลงการลงบนกระดาษชี้แจงการฉีกบัตรว่า
ทำไปโดยมีสติครบสมบูรณ์ ไม่มีอาการป่วยทางจิตใดๆเกิดขึ้น
จิตสำนึกของพลเมืองที่ต้องการเรียกร้องและยืนยันต่อสิทธิเสรี
โดยขอรับผิดชอบทางคดีในการกระทำดังกล่าว
ก็ยืนยันว่าก็คือตั้งใจตั้งใจอยากจะแสดงออกทางการเมืองนะคะ
ตำรวจดำเนินคดีสามข้อหาเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับกรณีนี้
เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายออกเสียงประชามติ
ฉีกหรือทำลายบัตรออกเสียงมีโทษจำคุกหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
มีข้อหาทำให้เสียทรัพย์โทษจำคุกสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
ข้อหาทำลายเอกสารราชการ โทษจำคุก ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท

ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวแจ้งว่า
นายปิยรัฐได้รับการประกันตัวออกไปแล้วนะคะ
ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด สองหมื่น บาทค่ะ